หลายคนเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วหยุดไปหลายวันนะ

สามสิบเอ็ด หนึ่งวันนี้เริ่มเดินทางกลับแล้ว
เมื่อคืนเห็นหลายคนเริ่มบ่นโอ้โหระยะทางแค่๑๐๐กิโล

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจราจรกันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
บริเวณจุดจอดหน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์รังสิตถนนพระหลโยธินขาเข้า
สักประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี่แหละครับ
ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้ามาแล้ว
จุดนี้จะเป็นจุดที่รถโดยสารต่างจังหวัดจะไปจอดส่งผู้โดยสารก่อนนะฮะ
ตอนนี้ประชาชนเริ่มเดินทางกลับมาแล้วหลังจากหยุดยาวช่วงปีใหม่
สิ่งที่เห็นคือแน่นอนคุณผู้ชมต้องหอบฮิ้วอะไร
ข้าวสารอาหารแห้งที่ญาติพี่น้องทำมาให้กลับมาด้วยครับ
เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในเมืองกรุง

ส่วนเหตุผลในการเดินทางกลับเร็ว
เขาบอกว่าแหม่ต้องเริ่มทำงานแล้วเนี่ย

แต่ว่ายังไม่ติดขัดมากนักนะครับ
ส่วนการจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ทั้งถนนพะหนโยธินตั้งแต่สามแยกอุทยานสวรรค์

การจราจรเนี่ยถือว่ารถเยอะ

สามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติค่ะ
ตำรวจจราจรนครสวรรค์เขาก็มีการ
เปิดช่องทางพิเศษบนสะพานกลาง
ระบายรถขาล่องเข้ากรุงเทพให้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย
สำหรับถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลกนะคะ

คล่องตัวดีใช้ความเร็วได้

จราจรคงเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวค่ะ

แล้วก็ขับขี่รถอย่างปลอดภัยด้วย
มาดูการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ช่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

ทำความเร็วได้แค่สี่สิบห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น

ในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กครับ
ตำรวจทางหลวงสระบุรี

ให้รถกลับเข้ากรุงเทพเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง

ที่อำเภอหนองแคยาวมาถึงอำเภอวังน้อย

ตอนนี้การจราจรเต็มทุกช่องทางนะครับ

พระนครศรีอายุทยาไปสระบุรี
ต้องใช้ทางคู่ขนานเท่านั้นครับ
ตลอดเส้นทางมีตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรี
ดูแลความปลอดภัยความสะดวกให้ตลอดเส้นทาง
เพราะว่ารถปริมาณเพิ่มขึ้นตลอดทั้งคืนทีเดียว
ไปดูสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
การจราจรหนาแน่นมาตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้แล้ว

รถมากแล้วก็ชะลอตัวค่ะ รถติดยาวไปตั้งแต่ห้างบิ๊กซีบางปะอินไปจนถึงทางต่างระดับเข้าเขตพระอินทราชา ที่รถสายอีสานเขาจะมาสมทบกัน
ก็เลยทำให้การจราจรค่อนข้างจะคับข้างหน่อยนะคะ ส่วนที่ถนนมอเตอร์เวย์บริเวณจุดพักรถเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ฝั่งเข้ากรุงเทพมีปริมาณรถหนาแน่นนะครับทำความเร็วได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บริเวณทางเข้าจุดพักมีรถสะสมทำให้บางส่วนต้องจอดริมไหลทางจุดพักด้วย ทั้งนี้ถนนมอเตอร์เวย์ก็เปิดให้ใช้เส้นทางฟรีนะครับ
ระหว่าง ยี่สิบแปด ธันวาคมถึงเที่ยงคืนของวันที่ สี่ มกราคม ก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้ทางด้วยครับ
ปิดท้ายไปดูที่สถานีขนส่งบขศนครราชศรีมานะครับบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาก็
ประชาชนเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอย่างต่อเนื่องแล้ว หลายคนก็บอกว่าต้องการจะเลี่ยงเรื่องของความแออัดของประชาชนนะฮะ
ในช่วงกลางวันก็กลับซ้ำเมื่อคืนดีกว่า ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาสั่งเพิ่มเที่ยวรถโดยสารจากปกติวันละ สองร้อย เที่ยวเพิ่มเป็น สี่ร้อย เที่ยว
และสำรองไว้อีกห้าสิบคันเพื่อระบายผู้โดยสารไม่ให้ตกค้างนะครับและคาดว่าค่ำคืนนี้แหละ
คนจะเยอะขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายเป็นต้นไปเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องทำงานกันแล้วนะ